เพราะว่าน้องกล้องนะฮะเด็กชายวัยสิบสี่ปีนักเรียนม๒
ก่อนหน้านั้นน้องเขาอยากได้โทรศัพท์มือถือมาก
เขาก็เข้าไปส่องดูในโลกออนไลน์ที่มีการขายโทรศัพท์มือถือ

น้องกล้องก็โอนเงินไปให้ ห้าพัน บาทตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน
ปรากฏผ่านมาเจ็ดวันก็ไม่ได้รับ
น้องกล้องเครียดตามแล้วตามอีก
ปิดแบบ ไม่ให้ติดตามคุณ
หนีหายไปจนติดตามไม่ได้และท้ายที่สุดนะ
น้องกล้องเด็กชายวัยสิบสี่ปีเครียดคุณ

ห้าพันบาทให้ลูกเอาไปสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือ

และน้องกล้องเส้นเลือดในสมองแตก
ชีวิต เจ้านี้คือก็ไปหลอกเจ้าอื่นอีก
เมื่อวานเราเพิ่งนำเสนอข่าวน้องชาบาแก้ว
น้องมหนึ่งไปอันนั้นโอนเงินไปให้แล้ว

น้องยังร้องห่มร้องไห้กับแม่อยู่เลยค่ะ

เพราะว่าพ่อแม่ของน้องกล้องเนี่ยนะฮะ
ได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สพนาหวายนะฮะ
อยากจะให้มีการจับกลุ่มไอ้ขบวนการ
แก๊งที่มันหลอกลวงในการขายสินค้า

ท้ายที่สุดนะฮะนำไปสู่การออกหมายจับ

เป็นผู้หญิงทั้งคู่อายุยังน้อยอยู่เลย

นั่นก็คือคนแรกนางสาวสายน้ำพึ่งอายุสิบเก้าปี
ในข้อหาร่วมช่อกงประชาชน
นำเข้าซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน
หรือปลอมและเกิดความเสียหายแก่ประชาชน

อายุสิบแปดปีคือนางสาวนรมน
ในข้อหาช่อกงประชาชนเหมือนกัน
แล้วก็นำเข้าซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน
หรือปลอมและความเสียหายแก่ประชาชน

ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ

คล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีแถลงผลการจับกลุ่ม
ว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา

ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

โดยเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งย่านราชพฤกษ์

ซึ่งมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่จากการตรวจค้นบ้านหลังนั้นนะครับ
ไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยคนอื่นแต่อย่างใด
พบเพียงครอบครัวของแฟนผู้ต้องสงสัย

ทีนี้ครับก็ได้ทำการตรวจยึดแท็บเล็ต
คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะตู้เซฟนิรภัย
กระเป๋าแบรนด์เนมนะฮะรวมถึงซิมโทรศัพท์มือถือ
อกจากนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องสงสัยนี้
เคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีที่สพคลองหลวง
ในข้อหาผิดลักษณะเดียวกันนี้ด้วย
ตามหมายจับของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปฐุมธานีอีกด้วยนะครับ
โอ้โหกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยขบวนการนี้

สิบแปดสิบเก้าเนี่ย ใช่นะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเรานะฮะ
ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องกล้อง
เด็กชายในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เส้นเลือดในสมองแตกและเสียชีวิตนะครับ
นี่คือคุณพ่อครับนายทุนลุงหลู่อายุห้าสิบห้าปี
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ให้ความสำคัญ
สามารถจับกลุ่มตัวได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ
เชื่อว่าลูกชายตอนนี้ตายตาหลับแล้ว
เพราะว่าตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้
หลังจากนี้ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวเราก็ถามคุณพ่อนะ
คุณพ่ออยากจะฝากบอกอะไร
ไปถึงผู้ก่อเหตุทั้งสองคนที่ถูกจับได้

ขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกันนะครับ
แล้วก็ช่วงค่ำวันนี้นะฮะครบ
เจ็ดวันที่น้องกล้องเสียชีวิตนะคุณ
ถือว่าเป็นช่วงข่าวดีที่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว
จับคนที่หลอกลวงน้องกล้องได้แล้วนะฮะ
ครอบครัวจะนิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปนะครับ

เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้กับลูกชายนะฮะ
ฟังเสียงของผู้เป็นพ่อหน่อยครับ

ผู้แม่ก็บอกว่าดีใจเจ้า
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวเนอร์นะครับ
เพราะว่าสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะครับ
แล้วก็ทำให้ลูกนอนตายตาหลับเลยฮะ
ลูกได้รับความยุติธรรมแล้วนะครับ

น้องชาบาแก้วมหนึ่งค่ะที่ราชบุรี

คุณหน้าคุณตาน้องได้รองชนะเลิศ
แล้วนี่คืออุตส่าห์เอาเงินคุณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท

แล้วเงินหมื่นสี่เป็นเงินของครอบครัว

น้องชาบาแก้วบอกว่าโอ้โหเสียใจอย่างมากเลย
นี่น้องชะบาแก้วนั่งอยู่ข้างคุณแม่เลยนะ
นั่งอยู่ข้างคุณแม่ร้องไห้ด้วย

คุณแม่บอกว่า หมื่นสี่ เป็นเงินที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วเนี่ยอยู่กันสองแม่ลูกแม่ตั้งใจว่าเงินก้อนนี้นะ
จะเอามาให้ลูกได้ซื้อมือถือแล้วใช้เรียนออนไลน์
และจะทำยูทูปเป็นยูทูบเบอร์เพื่อหารายได้มา
ให้ได้เลี้ยงครอบครัวสองแม่ลูกเนี่ยค่ะ

ที่จะซื้อลูกก็ได้เรียนแม่ก็ใช้ประกอบอาชีพ
แต่ทีนี้มันไม่ได้มือถือมาเงินก็ศูนย์เปล่าไปนะครับ

ขอฝากไปยังตำรวจสพโพธารามเลยนะ

เพราะหวังว่าจะได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมา
แม้แทบจะไม่มีความหวังก็ตาม
แล้วก็มั่นใจว่าแม่ค้าที่ก่อเหตุน่าจะเป็นขบวนเดียวกัน
เพราะใช้หน้าร้านเดียวกันกับคดีของน้องกล้อง
แค่เลขบัญชีในการโอนเท่านั้น
นี่น้องชาบาแก้วโอ้โหสงสารน้องนะ
ทั้งน้องชาบาแก้วและคุณแม่บอกว่ามีหลักฐานไว้ทั้งหมดนะครับ
นี่ล่าสุดน้องชาบาแก้วก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วย
ด้วยความดีใจนะคุณนะว่าตอนนี้เธอมีกำลังใจที่ดีขึ้นแล้ว
หลังจากที่ทางไทยรัฐเสนอข่าวออกไป
มีคนมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีสองท่านครับ
แล้วก็โน้ตบุ๊กเพื่อให้เธอใช้เรียนออนไลน์
และคุณแม่น้องชาบาแก้วก็ใช้ในการประกอบอาชีพ

ขายสินค้าผ่านโลกออนไลน์เยอะต้องระวัง
แล้วจะบอกให้นะว่าเพจนี้ที่มันมาหลอกทั้งน้องกล้องน้องชาบาแก้วเนี่ย
เกลี้ยงเลย ใช่ก็นี่ไงถึงบอกไงว่าบางทีเราเชื่อไม่ได้เลย
ผู้ติดตามเยอะอันนี้ผู้ติดตามจะเป็นแสนอยู่แล้ว
แล้วไม่รู้เหยื่อมีกี่รายนะคะ